เป็นระทึกเลยเป็นเหตุการณ์ระทึกเพราะว่าน้ำท่วมบ้านต้องหนีขึ้นไปอยู่บนหลังคา
แล้วบนหลังคาเนี่ยไปกันสี่ชีวิตนะทั้งคนแล้วก็น้องหมาค่ะ
ผมนายอิทธิฤทธิ์สมสุข กับนางสาวอรัญญาจันใจ
ตอนนี้ติดอยู่ที่บ้านครับ บ้านแม่ตีบบ้านย่านเงี้ยวงามตำบลแม่ตีบอำเภองาวจังหวัดลำปาง ตอนนี้น้ำจะมิดหลังคาแล้วครับ ตอนนี้จะจะขึ้นหลังคาไม่ใช่มิดหลังคาจะขึ้นหลังคา แต่ว่า บ้านตอนนี้เหมือนมันจะไม่แข็งแรงอะครับ ก็ มันมีเศษไม้อะไรพวกนี้ครับ มันมาตันที่ข้างบ้านแล้วก็บ้านมันรู้สึก

แม่ตีบกับตำบลบ้านหวดทีนี้ตัวของคุณ อิทธิฤทธิ์ที่ไลฟ์ อยู่เนี่ยนะ เขาต้องหนี ขึ้นไปอยู่ บนหลังคาบ้าน นะคะ บอก ด้วยนะบอก ผมอะมา ทำงานกรีดยางใน พื้นที่ ตรงนี้ แล้วก็เช่า บ้าน หลังนี้นั่น แหละค่ะอยู่เมื่อเช้าเลยคุณผู้ชม ตอนตีห้าเนี่ยนอนอยู่นะได้ยินเสียงเหมือน กับหมามันตะกุย ตะกายตอนแรกเขาจะชาวบ้านเขาจะส่งเชือกมาให้แต่น้ำมันเชี่ยวมากมันไม่ สามารถส่งเชือก ข้ามมาได้ผมก็ไม่สามารถว่ายไปได้ครับ แล้ว ก็หนาวมาผมอยู่บนหลังคาแล้ว ก็ตอนนี้น้ำท่วมน้ำท่วมบ้านกลัวอย่างเดียวคือ บ้าน มันจะหลุดไปเนาะ แล้วก็พอ ตื่นมาเอ๊ะ แปลกใจหมามันตะกุยอะไรโอ้ยน้ำน่ะไหลเข้าท่วมบ้านอย่างรวดเร็วเลยค่ะตอนแรกอะกะว่าจะ ครับ
มาจากบ้านแต่ด้วยความที่ภรรยาของคุณอิทธิฤทธิ์แต่ว่ายน้ำไม่เป็นแล้วมันแป๊บเดียวมากมากค่ะไม่ถึงสองนาทีน้ำมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแบบเร็วมากทีนี้ทำยังไงดีต้องพาภรรยาแล้วก็พาสุนัขอีกสองตัวแบบนี้ขึ้นมาอยู่บนหลังคาแบบนี้แล้วน้ำเนี้ยมันสูงขึ้นเรื่อยเรื่อยจนดูสิ
แล้วชาวบ้านเนี่ยก็มาช่วยช่วยตัวคุณอิทธิฤทธิ์กับภรรยารวมถึงสุนัขสองตัวเนี่ยก็ต้องรอน้ำลดอีกนิดนึงเดี๋ยวจะว่ายไปเอามันลงมาจากหลังคาแล้วยอมรับนะว่า ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าบ้านที่ผมเช่าเป็นทางผ่านของน้ำผมไม่ใช่คนในพื้นที่เพราะว่าจริงๆเนี่ยเขาอยู่ที่แพร่ไงคะแล้วอย่างที่บอกว่ามาทำงานอยู่ที่นี่เนี่ยที่ ลำปางเนี่ยแล้วไม่รู้ว่ามันเป็นทางผ่านของน้ำและสิบกว่า ปีที่ผ่านมาไม่เคยเกิดเหตุการณ์ ครับ อ่า